ดูเรื่องนี้ก่อนเป็นความคืบหน้าแล้วกันนะฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าสรุธเนี่ย

เข้าไปเห็นไหมแต่งกายมิดชิดใส่หมวกแก๊ป

จังหวะที่ขอดูทองจู่เอาสก๊อตเทปใสมาพันนิ้วตัวเอง

อันนี้คลิปกล้องวงจรปิดที่ร้านนะคะ

โอ้โหอืม

ป้านำเข้าไป
โยงน้ำโยงน้ำครับ โยงน้ำ เอาขึ้นเลย

คือต้องยอมรับแล้วก็ชื่นชมตำรวจด้วยนะ

เหตุการณ์ที่สรุธอนุรักษ์อายุยี่สิบแปดปี

เข้าไปชิงทองครั้งนั้นเนี่ย

ก้า อันนี้ผ่านมากี่วันเองอะ

ตำรวจทำงานไวนะรวบตัวได้นี่เป็นวินาทีที่รวบตัวนายคนนี้ออกมานะคะ
สรุตนามสกุลอนุรักษ์อายุ ยี่สิบแปด ปี รวบตัวได้ในบ้านในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนะคะ
นี่ค่ะ คือต้องยอมรับแล้วว่าตำรวจเนี่ยหลากหลายหน่วยงานช่วยกันเนี่ยรวบตัวได้แล้วดูสลุดดิ ครับ
เห็นไหม เจ้าหน้าที่ตามจับได้พร้อมกับของกลางแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุนะคะ
สรุธยอมรับไหมสรุธยอมรับว่าเป็นคนทำเนี่ยหาอะไรอะ
ผีพนัน เล่นพนันออนไลน์แต่ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ก็เลยไปก่อเหตุจี้ชิงทองนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมกับแจ้งข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็ข้อหาครอบครองพกพาอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตหลังจากนั้นก็ส่งตัวสรุปไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เห็นไหมเราคุยกันตลอดใช่ไหมคุณก๊อฟชิงทองได้ใช้เงินไหม
ไม่มีใครได้ใช้เงินสักราย